คุณผู้ชมดูสิตอนเช้ามองไปอย่าคิดว่าหมอกนะ

หลายพื้นที่หลายเขตนะครับบอก สี่สิบห้า พื้นที่ของกรุงเทพมหานคร

อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วนะครับ
นี่เป็นรายงานจากการจัดการคุณภาพอากาศและเสียง
ของสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร
ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคุณนะเห็นสัญลักษณ์ไหม
หน้าบึ้งหน้าบึ้งหน้าบึ้งเนี่ยแปลว่าอะไรฮะมันเกินมาตรฐานทั้งนั้นนะครับ
เฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพบว่าเกินค่ามาตรฐานจำนวน สี่สิบห้า พื้นที่
ยกตัวอย่างแล้วกันเขตประเวทเอ่ยเขตวังทองหลางเขตสาธรณ์บางนาคลองเตย
บางซื่อสายไหมดอนเมืองดินแดงจตุจักรโดนหมดนะฮะ
บางรักตลิ่งชันรวมถึงเขตสะพานสูงแล้วก็สัมพันธวงศ์
โอ้โหค่าฝุ่นละอองเยอะเลยคุณผู้ชมเห็นสีส้มไหม
นี่แหละครับค่าฝุ่นละอองตรวจวัดได้ในช่วง สามสิบเก้าถึงเจ็ดสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
นี่เราเปิดสดเข้าไปในเว็บไซต์นะคุณนะ

ไซต์ในการตรวจสอบคุณภาพอากาศในโซนภาคกลางทั้งนั้นเลยนะครับ
นอกจากนี้นะฮะเขาบอกว่าที่มันเกินมาตรฐาน
เพราะว่าเราวัดได้ สามสิบเก้าถึงเจ็ดสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรใช่ไหม
โดยค่าเฉลี่ยมันอยู่ที่ ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรเท่านั้นเองนะครับ
ดังนั้นคำเตือนสำหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่คุณภาพอากาศ
เกินค่ามาตรฐานควรเฝ้าระวังสุขภาพ

หรือว่าใช้อุปกรณ์ในการป้องกันตัวเอง
เราอาจจะมีหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยทั่วไป
ทีนี้อาจจะสวมใส่ออกไปข้างนอกในพื้นที่กรุงเทพไม่ไหวแล้วนะครับ
โดยผู้ที่ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ
ก็ควรลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ใช้อุปกรณ์ในการป้องกันตนเองนะครับ
ถ้ามีอาการทางสุขภาพควรปรึกษาแพทย์
ส่วนเรื่องของอันดับตอนนี้อันดับที่เท่าไหร่แล้วคุณนะ

ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ก็ติดอันดับโลกนะ
นี่ดิฉันเข้าไปดูในเว็บ Air Visual เนี่ยนะคะ
ล่าสุดเลยรายงานตอน สิบเอ็ด โมงนะคุณผู้ชม
ตอนนี้ประเทศไทยของเราอยู่อันดับเก้านะคะ